โอ้โหเพลงนี้ฮอตมากพี่แจ๊กกะรีนร้องอยู่ทุกวันเลยค่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟ

เออเพลงนี้คือฮอตมากจริงคุณผู้ชม

คือต้องบอกว่าปังมากแล้วติดหูสุดค่ะ

แม่มันแซ่บจริง

อยากบอกให้รู้นะคะว่าเขามาปรึกษาบิลกิ้นด้วย

เขาแซ่บไงแซ่บแซ่บไงแซ่บแซ่บ

ใจตูด ฮะ เออ ชอบไหมชอบไหม

ชุดน่ารักไหม ชุดสุดๆ

แต่ว่าแซวแต่ว่าเพลงนี้ฮอตจริง
แล้วก็ไปปั่นวิวกันได้นะคะสามล้านวิวเรียบร้อยแล้วจ้า
เออฮอตเวอร์นะคะพีพี